แต่ว่างานนี้อดไม่ได้เพราะว่าของอร่อยต้องพาคนไปทาน
คุณโอเคนะถ้าทานของอร่อยคุณจะแฮปปี้แน่นอน
เมนูอร่อยที่ว่าก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือ
ร้านนี้นะจ่ายแค่สิบห้าบาทแล้วไม่ต้องปรุงอิ่มแบบเข้มข้นเลยล่ะค่ะ อืม
จ้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากสาขาสมเด็จค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนธันวาคมอยู่ตรงข้ามกับร้านดัง
คือร้านชวีลาบก้อยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินนะ
ต้องบอกว่าใครชื่นชอบเมนูเส้นนี่พลาดไม่ได้เลย
นี่ดูค่ะเขาใส่เครื่องนะแน่นชามจริง
แล้วจ่ายแค่สิบห้าบาทย้ำสิบห้าบาท
คุณก็อิ่มได้แล้วไม่ว่าจะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่
จะสั่งแบบน้ำตกมานะหรือว่าจะสั่งแบบเส้นรวม
แล้วก็ใส่น้ำขลุกคลิกก็ได้แบบแห้งแบบไหนก็จัดมาเลย
รับประกันว่าอร่อยทุกเมนูลูกค้าเนี่ยนะคะ
นั่งรอสั่งกันเพียบเลยดูสิ
นักเรียนนักศึกษาคนทำงานก็รอกัน
เพราะว่าราคาประหยัดรสชาติอร่อย
นอกจากก๋วยเตี๋ยวชามเดียวแล้วนะคะ
ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูฮิตที่กินกันได้ทั้งแก๊ง
นี่เหมาะสำหรับเราสามคนมากจริง
หม้อไฟค่ะเอาใจสายที่ชอบแบบซดน้ำร้อน
แบบซูดแบบนี้นะคะชุดละเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ที่สำคัญร้านนี้เสิร์ฟผักให้แบบไม่อั้น
ยั่วกันแต่เช้าใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อย
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากสาขาสมเด็จไปได้นะจ๊ะ
ไปตามเวลานี้คือเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
โทรศัพท์สอบถามเส้นทางหรือสั่งจองล่วงหน้าได้ที่ศูนย์
ห้า หก หรือเข้าไปส่องในเฟซบุ๊คก่อนเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากสาขาสมเด็จกาลสินจ้า

จัดไปแบบเต็มหนักเลยถูกอกถูกใจแน่นอน